หากว่าตอนนี้ ท่านคิดว่าท่านไม่ได้เปล่งวาจาสึก และก็ไม่ได้ตั้งใจจะสึก แล้วก็ สิ่งที่ กระทำมาแล้วมันไม่ขาดจากความเป็นพระ ท่านก็ถือว่ายังเป็นพระอยู่ แต่ท่านจะเปล่งวาจาสึกหรือไม่ก็ตามจะสมัครใจหรือถูกบังคับ
ก็ตาม โดยพฤติกรรมที่ผ่านมาเป็นปาราชิกขาดจากความเป็นพระ ก็ถือว่าขาดจากความเป็นพระมาแล้ว พฤติกรรมของพระภิกษุในพระศาสนานี้นั้น ต้องไม่เป็นคนลักเล็กขโมยน้อยหรือลักใหญ่ขโมยใหญ่ เพราะฉะนั้นมากน้อยก็แล้วแต่ แต่ถ้าได้ราคาหนึ่งบาท
ในสมัยนั้นก็ถือว่า ขาดจากความเป็นพระ
ถ้าเขาขอเราจะให้ครับแต่ว่าเราจะไม่ทราบ
ในการปฏิบัติของเขาแล้วก็ไม่ไม่ควรไปยุ่งเกี่ยวก็เป็น หมายถึงว่าตอนนี้มีการประสานมามาขออะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า มีหนังสือมาเป็นประจำ
ที่ขอพยานหลักฐาน สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
วงการสงฆ์ไทยในช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์นี้
อาจจะมีความวางเวงและสับสนนิดหน่อยนะคะ
มีหลายข่าวเกิดขึ้นเอาเฉพาะข่าววันนี้ก่อนนะคะ
หลังจากที่ตามกันตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ
สุดท้ายเจ้าคุณทงชัยก็เข้ามอบตัวจริง
ที่ตำรวจบอกไว้ว่าท่านยังไม่ได้เดินทางออกนอกประเทศ
แล้วก็มีการติดต่อผ่านลูกศิษย์คนสนิทนะคะ
แล้วก็สุดท้ายในช่วงบ่ายที่คุณผู้ชมติดตามไปแล้ว
ก็ได้พบว่าท่านก็มาจริง
แล้วก็สารไม่อนุญาตให้มีการประกันตัวนะคะ
ก็ยกคำร้องไปแล้วก็เป็นวิถีทางเดียวกัน
ก็ให้พระผู้ใหญ่มาทำพิธีลาศิกขาบทนะคะ
มาทำพิธีลาศิกขาให้ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นการใส่ชุดสีขาว
แล้วก็นำตัวไปยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนะคะ
ในขณะที่เรื่องที่ออกมาในช่วงวันสองวันนี้
ก็ทำให้มองข้ามไปอีกสักหนึ่งก้าวก็ได้ค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าตอนนี้รออยู่ว่าตกลงแล้วการประชุมเพื่อจะประกาศล็อตที่สาม
ของการกวาดล้างเงินทอนวัดจะออกมาหรือไม่
ตามข่าวเนี่ยหลายสิบล้านแล้วก็เป็นสิบวัด หลายจังหวัด
ทำให้ล็อตสี่ก็จ่ออยู่นะคะว่าตอนนี้ถ้ามีล็อตสี่จริง
มีวัดใหญ่แค่ไหนและมีพระชั้นผู้ใหญ่โดยเฉพาะมี
ตำแหน่งอยู่ในกรรมการมหาเถระสมาคมด้วยหรือไม่
อันนี้ก็สำคัญเพราะรอบนี้เขามักจะพูดกันนะคะ
รอบนี้ของจริงรอบนี้ทำจริงรอบนี้จะกวาดล้างจริงแล้วก็
รอบนี้ปฏิรูปจริง วันนี้สองท่านจะคุยกันกับดิฉันนะคะว่า
วิธีการที่กว่าจะเริ่มล็อตหนึ่ง สอง สามแล้วเกือบจะสี่อยู่แล้วเนี่ยนะคะ
ที่ผ่านมาเนี่ยคนวงในเขารู้กันไหมมีมานานแล้วหรือเปล่า
เพราะถ้าย้อนกลับไปตามข่าวแล้วเนี่ยนะคะปีงบประมาณที่ผ่านมา
หลายปีงบประมาณแล้วนะคะคำถามคือที่เพิ่งเกิดขึ้นตอนนี้เพราะอะไร
แล้วที่ผ่านมาทำไมถึงไม่เกิดขึ้น และมหาเถรสมาคมรู้หรือไม่ และมหาเถรสมาคมรู้หรือไม่
ว่ากรรมการมีความผิดหรือต้องสงสัยว่ามีส่วนเกี่ยวข้อง
สองท่านท่านแรกค่ะ รองคณบดีวิทยาลัยนวัตกรรมสังคม มหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ ดรนายแพทย์มโนเลาหะวณิชอีกหนึ่งท่าน อาจารย์สาขาวิชาพุทธศาสนศึกษา คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยา
ศาสตราจารย์ดนัยปรีชาเพิ่มประสิทธิ์สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ สวัสดีค่ะ มันวังเวงจริง ๆ อาจารย์ คือเราอย่างอย่างนี้เป็นเป็นสีกาธรรมดา สวัสดีครับ
เป็นคุณโยมธรรมดายังรู้สึกว่าข่าวตั้งแต่วันแรกที่เริ่มไปจับ
เช้าวันนั้นจนถึงตอนนี้มันมีความวางเวงอยู่
แล้วก็มีความจำกัดมากในการออกมาให้ข้อมูลของหน่วยงาน

ในการออกมาให้ความเห็นของคนซึ่งอยู่ในแวด
วงไม่ว่าจะเป็นสงฆ์หรือคารวาสก็ตาม
อาจารย์ อาจารย์พูดแต่ละทีเนี่ยนะคะ สะดุ้ง
รอบนี้อาจารย์จะเสียงดังกว่าคนอื่น

มองมานานแล้วครับ แล้วผมก็ เสนอเรื่องการถอดสมณศักดิ์เนี่ย มาเป็นเดือน
พึงถูกถอดสมณศักดิ์เสียก่อน
เพื่อจะลดอิทธิพลในวงการนะครับ
แล้วก็เป็นการสะดวกขึ้นกับกระบวนการยุติธรรมเนี่ย
ที่จะเดินหน้าต่อไปได้
ในในกรณีของ ตำรวจเนี่ย
หรือ ข้าราชการที่มีข้อกล่าวหาว่าถูก

ก็โดนก็โดนโยกย้ายถูกไหมครับ

เพื่อให้กระบวนการยุติธรรมนั้นเป็นไปได้
เช่นเดียวกันองค์การสงฆ์ก็พึงทำเช่นนั้นนะครับ

ที่มีไม่มีพระบรมราชองค์การถอดสมณศักดิ์

แล้วออกมาวันไหนครับ

ตามเอกสารประกาศเรื่องการถอดถอนสมณศักดิ์นะคะคุณผู้ชมเอ่อ
ลงประกาศเนี่ยนะคะก็คือวันที่อาจารย์มโนบอกคือยี่สิบเก้าเมื่อวาน

แล้วก็ทั้งหมดเจ็ดรูปด้วยกันที่
โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ถอดสมณศักดิ์

คือถ้าเรามองแบบข้าราชการตามปกติ
เวลาตำรวจเกี่ยวข้องทหารเกี่ยวข้อง

คือแต่ละหน่วยงานจะโยกคนเหล่านั้นที่ถูกกล่าวหาออกก่อน

แต่ดิฉันไม่แน่ใจว่าเหมือนกันไหมในวงการสงฆ์
สมมุตินะคะเราพูดถึงการถอดสมณศักดิ์
หรือคือดิฉันจะนึกไม่ออก

แต่ว่าการถอดสมณศักดิ์กับการมีตำแหน่งอยู่ในวัดนั้น
หรือว่าความเชื่อความศรัทธา

เพราะฉะนั้นการถอดสมณศักดิ์จะมีผลแค่ไหน

ปีที่แล้วนะครับวันที่ห้ามีนาคมเนี่ย

ถอดสมณศักดิ์พระทัตตชีโว

พระราชภาวนาจารย์ถูกถอดทั้งคู่เลย

เทพยานมุณีเป็นเป็นพระชัยบูรณ์เฉย

ไม่เคยปรากฏว่าอยู่ที่ไหนเลยนะครับ
ซ่อนตัวอยู่ในวัดไม่เคยปรากฏตัว
เมื่อวานนี้ขณะที่เป็นวันพระใหญ่วันวิสาขะ
ถามว่ารองเจ้าวาดวัดพระธรรมกายท่านตัดชีโวขึ้นเทศหรือเปล่า
ไม่มี ไม่ปรากฏตัว นะครับ
มีผลมากแล้วขนาดศิษยานุสิต
ซึ่งครั้งแต่ก่อนเนี่ยมีองค์อาจธรรมิไทยมีการออกมาพูดปกป้อง

อาจารย์ถ้าเอางี้เนื่องจากอาจารย์มโนยกตัวอย่างเป็นบริบทวัดพระธรรมกายนะคะ
เรียนลองถามใหม่ถ้าในบริบทนี้
ในบริบทที่เกิดขึ้นกับกรรมการมหาเทรสมาคม
แล้วก็พระชั้นผู้ใหญ่ทั้งหมดในข่าวนี้เนี่ยนะคะ
เวลาเราบอกว่ามีผลคือมีผลต่อการตรวจสอบเรื่องนี้
หรือมีผลต่อมหาเทรสมาคมในโครงสร้างต่อไปที่จะเกิดขึ้น
หรือมีผลให้สำนักสำนักพุทธเดินหน้าได้ง่ายขึ้นคือ

มีผลต่อในบริบทโดยรอบเลยนะครับ
ในเชิงที่คณะศิษยานุสิตเนี่ยซึ่งมีอยู่จำนวนมาก

ต่อมาก็คือการดำเนินงานบริหารงานของมหาเถรสมาคมก็ง่ายขึ้นนะครับ
เพราะว่ากระบอกเสียงอะไรที่จะมาปกป้องอะไรช่วยอะไรไม่มี
ต่อมาก็คือโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงการ ปฏิรูปโครงการคณะสงฆ์จะง่ายขึ้น
พรบสงฆ์สองพันห้าร้อยห้าเนี่ยเป็นพรบสงฆ์ที่มีปัญหามาก
เพราะให้อำนาจกับพระภิกษุที่เป็นเจ้าวาดจนเหมือนกับพระราชาในอาณาจักรเล็กๆของตัวเอง
จะบริหารการเงินยังไงก็ได้เงินที่บริจาคมาจะเป็นของเจ้าอาวาสหรือเข้าวัด
ไม่มีการตรวจสอบนะครับไม่เคยมีมาเลย
แล้วต่อมาก็คือว่าจะให้อยู่ใครอยู่วัดก็ได้ไม่อยู่วัดก็ได้ไล่ออกจากวัดก็ได้
ตั้งวัยวัชกรคนไหนก็ขึ้นอยู่กับเจ้าวาด
เพราะฉะนั้นนี่คืออำนาจสูงสุด ซึ่งมีมาช้านานแล้วตั้งแต่ สองพันห้าร้อย
แต่ว่าขณะนี้เนี่ยถ้าจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมก็จำเป็นจะต้องทำแบบพระธรรมวินัย
มีอำนาจโดยคณะสงฆ์เป็นผู้บริหารงาน แล้วก็มีไวยาวัจกรเป็นผู้ที่ช่วยงานเป็นคนวัด
ในภาษาบาลีเรียกวิหารกะนะครับ
เป็นคนคอยดูแลคอยช่วยทำงานในสิ่งที่พระทำไม่ได้
เช่นเรื่องเกี่ยวกับจับเงินจับทองการดูแล
ธรณีทรัพย์สมบัติของของวัด
บริหารงานโดยผ่านมูลนิธิก็ได้นะครับ
พระไม่จำเป็นต้องมาแตะเงินทองเลย
แล้วก็ทำให้โปร่งใสตรวจสอบได้ตลอด
ปัจจุบันเนี่ยมีการใครทำบุญกับวัดหักภาษีได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ได้ไหมครับแต่ว่าเราไม่รู้เลยว่า
เงินที่มาหักภาษีมีใบโนธบัตรมาเนี่ย

เพราะว่ามีใบอนุมัติมาเนี่ยไม่มีการตรวจสอบเลยครับ

ไม่มีใครขอดูบัญชีวัดเลยไม่มีการตรวจสอบเลย
มาติดต่อกันกี่ปีตั้งแต่ สองพันห้าร้อยห้า
อันนี้เริ่มใกล้ตัวญาติโยมแล้วค่ะนึกออกนึกออก

อาจารย์อธิบายอย่ากลับไปช่วยเขาจับไง
เดี๋ยวขอกลับมาอาจารย์ดันัยค่ะ
คือวันแรกเนี่ยเราตกใจกันมาก

คนบางกลุ่มจับการมองเรื่องนี้วิธีมองทางการเมือง

ถ้ามองว่าทั้งสองท่านทั้งสองฝั่งถูกจับทั้งคู่
และถัดมาก็เป็นเรื่องของวิธีการปฏิบัติ
ต่อหลวงปู่พุทธอิสระอดีตนะคะ
แล้วถัดมาเนี่ยก็คือจับตาว่าจะทำอย่างไรกับพระชั้นผู้ใหญ่
เฉพาะการเป็นกรรมการมหาเทราสมาคม
อาจารย์เอาอย่างนี้ถ้าทั้งหมดนี้เนี่ย

มองว่ามันคือจุดเลี้ยวเรื่องไหนเป็นสำคัญที่สุดสำหรับวงการส่งคะ?
จริงประเด็นนี้ก็มันก็กระเทือนถึงโครงสร้างของมหาเทศสมาคมโดยตัวมันเองนะครับ

เมื่อกี้คุณจอมขวัญคุยกับอาจารย์มโนนิดนึ

จริงสมณศักดิ์ก็เหมือนเป็นการมอบ
มอบความไว้วางใจที่รัฐมีให้ต่อพระผู้ใหญ่

ฉะนั้นเมื่อใดก็ตามที่มีการถอดถอนสมณศักดิ
ก็เท่ากับรัฐไม่ยอมรับบุคคลท่านนั้น
ว่าเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ

ก็เท่ากับนี่คือการไม่ที่พระองค์นี้ไม่โอเคแล้ว

หรือว่าอาจจะไม่เป็นที่น่าเลื่อมใส
ฉะนั้นการถอดสมณศักดิ์ก็เหมือนที่อาจารย์มโนว่า
มันมีผลทางจิตวิทยาชัดเจน
ต่อต่อลูกศิษย์ลูกหาหรือต่อพระในวัด
หรือต่อตัวพระรูปนั้นหรือต่อใครคะ?
คือจริงถ้าต่อประชาชนโดยรวม
เพราะว่าอันนี้ก็เท่ากับว่านี่
มันเป็นการแสดงว่าตอนนี้รัฐไม่โอเคกับพระรูปนั้นแล้ว

เพราะว่านี่มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาชัดเจนถูกไหม
ก็เท่ากับมีผลทางกฎหมายชัดเจน
ก็เท่ากับผลตรงนี้
มันส่งผลสะทบแล้วว่าเออนี่นะพระองค์นี้รัฐไม่โอเคละ อืม

ใครที่จะไปสนับสนุนใครลูกศิษย์ลูกหาอะไร

พระองค์นี้น่าเหมือนจะเป็นปฏิปักษ์ต่อรัฐละ
แต่นั่นก็จะเป็นอีกหนึ่งบริบทเลยไหมคะ
ที่เขาจะถกเถียงกันว่าจริงศาสนาควรแยกจากรัฐไหม

จริงผมก็นั่งคิดประเด็นนี้เยอะเหมือนกันนะ
ถ้าพระทำผิดกฎหมายบ้านเมืองรัฐก็มีสิทธิ์ที่จะจัดการอยู่ดี
มันไม่เกี่ยวว่ารัฐกับศาสนาจะแยกจากกันหรือเปล่า
เพราะว่าอันนี้ที่เราพูดถึงคือผิดกฎหมายโลกใช่ไหมอาจารย์

แต่ทีนี้ในการถอดสมณศักดิ์เสร็จแล้วเนี่ยนะคะอาจารย์เวลาจะตรวจสอบเนี่ย

ราชการชั้นผู้ใหญ่ถูกย้าย

แต่โดยความเชื่อมโยงมิตรจิตมิตรใจมิตรภาพ
ลูกน้องลูกพี่พี่และน้องรักกันเนี่ยมันเหมือนเดิมนะคะ

ไปเพราะว่าถ้า connection ท่านดีก็เป็นไปได้อย่างที่คุณจอมขวัญพูด
แต่ในกรณีพระส่วนใหญ่ศาสนาเรามักจะค่อยติด

ทีนี้พออำนาจของพระไม่มีเนี่ยก็เหมือนแผ่แตกนะฮะ
ทีนี้คนที่อยากจะสนับสนุนก็เขาจะเสี่ยงทำไม
ในเมื่อสมณศักดิ์ก็ถูกถอดแล้วมันเป็นผลทางจิตวิทยา

คือก่อนจะมีการจับพระชั้นผู้ใหญ่หลายรูปในเช้าวันนั้นนะคะคุณผู้ชม
คือก็มีเครือข่ายชาวพุทธ
ที่ออกมาปกป้องว่าวิธีปฏิบัติ
แม้กระทั่งการให้ข่าวของพอสำนักพุทธยังไม่เหมาะสมเลยนะอาจารย์
อย่างนี้จริงก็อาจจะมีคนค้านอยู่ในใจเหมือนกันไหมคะ?
ว่าวิธีปฏิบัติควรจะเป็นแบบไหนควรจะแตะต้องไหม

แล้วก็จริงแล้วถ้าว่าตามกฎหมาย
ตามใดที่ ศาลยังไม่ได้พิพากษาคดีถึงที่สุด
จริงเราก็ต้องแอดซูมว่าท่านเป็นผู้บริสุทธิ์ก่อนถูกไหมฮะ
ท่านก็มีสิทธิ์ที่จะยังไงดี

แล้วก็อย่างที่เราเห็นส่วนหนึ่งก็อาจจะเพราะคลิปหลุดออกมาด้วย

มันก็อาจจะส่งผลที่ทำให้ความรู้สึกคน
โดยกระบวนการจับผู้ร้ายนะครับซึ่งซึ่งอย่างกรณีนี้
พอเป็นพระเนี่ยแน่นอนเราก็ต้องยอมรับว่า
มันส่งผลกระทบต่อคนความรู้สึกคนมากพอสมควร
อาจารย์ค่ะเอาอย่างนี้ถ้าเราคือ วันนี้เดี๋ยวขอเน้นไปที่เรื่องของเงินทอนวัดเป็นหลักนะคะ
อันนี้คือเรียกติดปากนะจริงอาจจะต้องเรียกให้ถูกว่าเป็นการใช้เงิน
ราชบังหลวง เออผิดแล้วแต่อาจารย์

จริงเนี่ยอาจารย์เป็นนักวิชาการอยู่ในแวดวงหรือแม้กระทั่ง
พระสงฆ์เองรู้ไหมว่ามีมานานแล้ว
ข้อสงสัยนี้หรือทำกันแบบนี้
ก้ำกึ่งจะดำก็ไม่เชิงแต่ไม่ขาวแน่
เทาอันนี้เขารู้กันไหมคะ?
ถ้าวิชาการในงานวิจัยมันก็พบร่องรอยว่า
เรื่องการทุจริตวัดเนี่ยไม่ว่าวัดที่จะเป็นวัดท่องเที่ยว
ที่อาจจะได้งบของกรมศิลป์มาอะไรพวกนี้

ชุมชนชาวบ้านรอบวัดเนี่ยบางทีก็บางทีก็จะลือกันว่า
เจ้าอาวาสวัดนี้ส่งลูกไปเรียนเมืองนอกขนาดนั้น
แต่อันนี้เราก็อาจจะไม่สามารถมาพูดในเชิงวิชาการได้ใช่ไหมครับ
ด้วยอำนาจของพรบที่ทำให้การปกครองคณะสงฆ์
เป็นอำนาจแบบรวมศูนย์ตั้งแต่ระดับเจ้าอาวาสที่รวมศูนย์
จนถึงระดับมหาเถระสมาคมที่รวมศูนย์ทั้งหมดเนี่ย
ระบบการตรวจสอบนะฮะมันเป็นไปไม่ได้เลย

สังคมไทยเนี่ยเราก็คาดหวังว่าพระเนี่ย
เป็นผู้มีจริยธรรมคุณธรรมสูงกว่าปกติถูกไหมฮะ
เพราะเราเชื่อว่าหลวงพ่อท่านต้องไม่โกงเงินท่านบริสุทธิ์
เป็นต้นแต่ปัจจุบันเราก็ต้องยอมรับว่าระบบความซื่อตรงทางจริยธรรม
และยิ่งมีอำนาจมากมีงบประมาณเข้ามามากเนี่ย
มันก็มีช่องโหว่ที่สามารถที่จะทำให้เกิดการทุจริตได้นะครับ
แต่เดี๋ยวฉันลองถามกับอาจารย์มโนค่ะ

เรียนเข้าใจว่าใช้กฎหมายโลกเข้าไปจับนะคะกรณีพวกนี้นะคะ
แต่จริงแล้วโดยวิธีปฏิบัติเนี่ยตั้งแต่ไหนแต่ไรมาจนกระทั่งถึงตอนนี้เนี่ย
มันเป็นหน้าที่ของโลกต้องเข้าไปตรวจสอบเหรอคะ?
ไม่ใช่สงฆ์และเหมือนกับที่สมัยก่อนทำกันมาเหรอคะ
ญาติโยมเขาก็จะดูรู้เองแหละว่าพระรูปไหนเขาจะรับไม่รับ
เขาศรัทธาไม่ศรัทธาให้นั่งเจ้าอาวาสไม่ให้นั่งเดี๋ยวเขาก็ไล่กันเอง

คือบังเอิญพรบสงฆ์เนี่ยนะครับกำหนดให้เจ้าวาดนี่คือพนักงาน
เจ้าพนักงานของรัฐ นะครับแล้วคุมเข้มมีมีพรบเนี่ยถึงสามพรบ.
ที่กำหนดให้พระเจ้าวาดเนี่ยเป็นพนักงานของรัฐแล้วก็ต้องทำตามหนึ่ง สอง
แต่ว่าวิธีการดำเนินการที่โปร่งใสทำยังไงไม่บอก
การฝึกอบรมพระสังคาธิการเป็นยังไงจะต้องมีวิธีตรวจสอบ
มีการทำบัญชียังไงไม่บอก

ก็นี่คือจุดอ่อนนะครับในระบบการศึกษาของไม่ว่าจะเรียนธรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นนักธรรม
ประโยคหนึ่งนักธรรมบาลีตรีโทเอกเนี่ยไม่มีการเรียนการสอน
ตรีโทเอกขึ้นมานะครับ
แล้วก็มีการใช้เส้นใช้สาย

ในประเทศไทยวัดเนี่ย
วัฒนธรรมองค์กรของวัดนี่ก็คือระบบอุปถัมภ์
เป็นลักษณะแบบเจ้าขุนมูลนายสมัยก่อน

ในเราเราเลิกระบบเจ้าขุนมูลนายนะครับ

มาตั้งหลังจากเปลี่ยนแปลงการปกครองถูกไหมฮะ
แต่ว่าพรบสองพันห้าร้อยห้าเนี่ย

สมเด็จพระราชาคณะก็จะอยู่ในกรุงเทพมหานคร
กระจุกตัวอยู่ที่นี่ ที่เดียว
นะครับมีข้อยกเว้นเพิ่งเกิดขึ้น

ซึ่งไม่ได้อยู่ในกรุงเทพมหานคร
อันนี้ตั้งแต่รศร้อยยี่สิบอะ

แล้วก็เป็นจารีสปฏิบัติถึงปัจจุบัน

ที่อาจารย์อธิบายมาพอนึกภาพออกแล้ว

พอถอดมาเป็นข่าวนี้ปุ๊บ
เงินพวกนี้รู้รู้กันอยู่เหรอคะ?
ใช่ครับ เป็นธรรมเนียมปฏิบัติเลย

เป็นธรรมเนียมปฏิบัติใน

เดี๋ยวอาจารย์ธรรมเนียมปฏิบัติคืออะไรคะ
ให้งบมาเดี๋ยวเอาคืนด้วยนะอย่างนี้เหรอคะ
ผมตั้งแต่เป็นพระภิกษุพรรษาที่สอง
อยู่วัดราชโอรสารามเนี่ยนะครับ
เจ้าเจ้าเจ้าคุณนะครับ พระธรรมกิติวงศ์สมัยนั้นนะครับ

เจ้าหน้าที่ของกรมการศาสนาเจ้าหน้าที่บ้านเมือง

ยังไงยังไงเขาทำกันยังไงอันนั้นกี่ปีแล้วคะอาจารย์ ตั้งแต่ตอนนั้นกับ

ยังเป็นพระอยู่อะ

ตั้งแต่ตอนนั้นตั้งแต่ตอนนั้นทำยังไงคะ?
คือเขาจะให้งบประมาณมาแต่ให้ไม่ครบไงฮะ
ให้มาส่วนเดียวส่วนอื่นไม่บอกนะครับ

คราวนี้ก็คือเจ้าวาดก็ต้องมาหากับญาติโยมเรียรัยทอดพระป่า
ตอนนั้นมันมีน้ำท่วมใหญ่นะครับ
ต้องมาสร้างเขื่อนกันน้ำปีสองพันยี่สิบหกน้ำท่วมกรุงเทพ
เพื่อจะมาทำ ได้เท่าไหร่นะเดี๋ยวอาจารย์ค่ะงบได้เท่าไหร่นะคะ ได้ได้แสนเดียวญาติโยมให้เท่าไหร่เออถวายเท่าไหร่นะคะ แสนเดียว
ญาติโยมมาทอดผ้าป่ากันเองแปดแสนบาท

แต่นั่นเป็นผลงานของตอนนั้นเป็นกรมการศาสนานะฮะ อาจารย์
อาจารย์จะบอกคือว่ามีงบที่จะให้มาถึงปลายทางคือที่วัด
แต่ข้าราชการโอนมาไม่ครบ

เพราะฉะนั้นเรื่องคดีเรื่องเงินทอนนี่มันมีมานานแล้ว
กับสังคมสงฆ์เนี่ยมีมานานแล้ว
อันนี้คือตัวอย่างที่อาจารย์บอกถ้าเป็นฉันจะไม่ได้เรียกเงินทอน

เงินขาด เงินเงินไม่ถึงอะแต่ทีนี้เวลาเรียกเงินทอนเดี๋ยวขอพักสักครู่
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะคุณผู้ชมค่ะเอาเอาเนี่ยค่ะ
ตั้งแต่ปีงบประมาณถอยกลับไปสักสี่ห้าปีนะคะจนกระทั่งถึงตอนนี้ที่เราคุยกัน
เวลาพูดถึงเงินทอนเวลาพูดถึงงบที่โอนมาแล้วต้องโอนคืน
แล้วเรียกเงินทอนหรืองบที่โอนมาไม่ใช่เอาคืนไปเพื่อไปแบ่งวัดอื่นอีกที่ไม่ได้งบ
คือตกลงมันคืออะไรกันแน่ที่อาจารย์ดันัยบอกว่ามันเป็นพื้นที่สีเทา
ไอ้ตรงเทาอะค่ะอยากรู้แล้วค่ะตอนนี้สักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะที่เราจะได้ยินกันนะคะงบโรงเรียนปริยติธรรม
คือเอาดิฉันยอมรับเลยไม่รู้เรื่องเลยค่ะว่าแปลว่าอะไร
เงื่อนไขหรือการตั้งงบขึ้นมา
อาจารย์ดันัยก่อนอาจารย์เป็นคนบอกเองมันเป็นพื้นที่สีเทา
ที่บรรเทาคืออะไรอาจารย์ถ้าฟังฟังลักษณะรูปแบบที่อาจารย์มโนบอก
เราก็อาจจะต้องยอมรับว่าสังคมไทยเราเป็นสังคมคอรัปชันเนาะ
มันก็เป็นเรื่องข้อเท็จจริงคนที่เคยดิวกับราชการหรืออะไรก็ควรจะรู้ดี
บางทีมันก็ต้องมีค่าน้ำชาค่าอะไรนะครับ
ทีนี้อย่างในวงการพระเราเนี่ยเราก็อาจจะเคยได้ยินสำนวนมาแต่โบราณแล้ว
พวกประเภทวัดครึ่งกรรมการครึ่งอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะ
อันนี้มันก็มันก็สะท้อนอะไรบางอย่างแล้วว่าบางครั้งเนี่ย
พื้นที่แห่งความศรัทธาเนี่ยด้วยความที่คนเขาศรัทธา

พอไม่กล้าเข้าไปตรวจสอบด้วยกันว่ากลัวบุญกลัวบาปหรืออะไรก็แล้วแต่
บางทีก็อย่างที่ว่าพอพระผู้ใหญ่ที่ท่านไม่มีคุณธรรมจริยธรรม
มันก็เป็นโอกาสที่จะเปิดช่องให้ท่านสามารถใช้ช่องว่างของความศรัทธาตรงนี้
ไปทำพฤติกรรมอะไรที่ไม่ดีได้ถูกไหมครับ
อาจารย์เป็นไปได้ไหมที่ดิฉันก็ได้ยินข้อแก้ต่างมาว่า
พระบางรูปท่านไม่รู้เลยวิธีการทำ
คือท่านก็ศึกษาธรรมะแล้วก็ปฏิบัติตามที่สงพึงจะทำ
ไม่รู้เลยเรื่องเอกสารงบกฎหมาย
ต้องทำอะไรเซ็นยังไงคือทุกคนเตรียมให้
แล้วถ้าเหมือนถ้าถามว่ารับรู้เนี่ยคงไม่ได้รับรู้ด้วย
ในความหมายเป็นไปได้ไหมคะ คือมันก็อาจจะเป็นไปได้ในกรณีที่เป็นพระผู้ใหญ่มากนะครับ
แล้วก็อาจจะมีความเชื่อใจลูกศิษย์หรือว่าพระเลขาหรือว่าไปเชื่อใจวัยยาวัชกรมาก
แล้วก็ด้วยความที่อาจจะติดภารกิจเยอะท่านมีติดกิจนิมนต์มีการเทศมีอะไร
ก็เป็นไปได้ในกรณีที่ท่านอาจจะไม่รู้จริงแล้วเวลาลูกศิษยื่นอะไรมาก็ศักดิ์แต่ว่าเซ็น
เคสแบบนี้ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่บางครั้งก็มีถูกไหมครับ
แต่ในทางตรงกันข้ามเนี่ยกรณีที่พระผู้ใหญ่บางรูปที่ยังมีความกระฉับกระเฉง
มีความเข้มแข็งมีการออกกิจกรรมเยอะมากเนี่ย
มันก็คงเป็นไปไม่ได้ที่ท่านจะไม่รับรู้เรื่องแบบนี้
เพราะว่าพระสมัยใหม่เราก็ต้องยอมรับว่าท่านก็มีความรู้เชี่ยวชาญ
แล้วก็จริงแล้ว คู่มือพระสังคาธิการก็มีการที่ท่านจะขึ้นตำแหน่ง
จริงแล้วท่านก็ต้องรู้กฎระเบียบนะครับ
พรบสงฆ์หรือประกาศของมหาเทรสมาคมเนี่ยจ
ท่านก็ต้องรู้ดีก่อนที่จะขึ้นตำแหน่งได้อยู่แล้ว
คือพฤติกรรมจริงรู้หรือไม่ก็ต้องไปพิสูจน์กัน
แต่ที่แน่โดยตำแหน่งยังไงต้องผิดตามลายเซ็นที่ตัวเองรับรู้รับทราบ
ก็แน่นอนอยู่แล้วครับว่าปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้
ซึ่งอาจารย์เรียกว่าเป็นธรรมเนียมปฏิบัติไหม

ผมผมยัง ผมยัง ยัง ยังไม่อยากให้คล้ายๆเหมารวมไปทั้งหมด ใช้ใช้ใช้ ตามอาจารย์ มโนนะ
เพราะว่าผมอย่างที่เวลาเราทำวิจัยเรื่องนี้
เราก็จะพบว่าวัดที่มีปัญหาส่วนใหญ่เป็นวัดที่รวย

ในขณะที่วัดบางวัดที่จนจนเนี่ย

เพราะว่าไม่มีเงินจะไปทำบัญชี

ว่าส่วนใหญ่จะเป็นวัดขนาดใหญ่
ที่มีพระชั้นผู้ใหญ่มีตำแหน่งใหญ่โต
ในลักษณะของการสายบริหารของสงฆ์เนี่ยนะคะ

ส่วนวัดที่คืออันนี้พูดกันตรงไปตรงมา
คือวัดจนก็จนวัดแบบไกลปืนเที่ยงก็ไกล

แล้วส่วนใหญ่สิ่งที่เกิดก็จะเกิดกับวัดรวย

มันก็กระจุกตัวเหมือนที่อาจารย์มโนพูดว่า

ปุ๊บลาบสักการะก็จะไหลเข้ามา

คือรวยจากงบประมาณของประเทศ

มีอำนาจต่อรองสูงใช่ไหม

ส่วนใหญ่เหตุผลคืออะไรอาจารย์ถ้าเขาทำ

เรามีกิจกรรมเยอะต้องการงบสนับสนุน
หน้าฉากถูกไหมฮะ
ก็คือมีกิจกรรมเยอะมีพุทธศาสนิกมาร่วมกิจกรรมเยอะ
ทีนี้การของงบมันก็มีพลังดีกว่าวัดที่

ก็เหมือนกับตำแหน่งสมณศักดิ์ของกว่าจะขึ้น
คุณจะต้องมีสร้างศาสนสถาน

มีเงื่อนไขครับการจะโปรโมทขึ้นมา
นี่ก็จะมีผลงานของพระเถระใช่ไหมครับ
ว่าจะใครแล้วก็ต้องเขียนผลงานไปให้เจ้าคณะจังหวัดเจ้าอำเภอ
เจ้าคณะภาค เจ้าคณะหน
เพื่อจะได้รับการยกขึ้นมา
แต่แต่กิจกรรมเหล่านั้นที่เขียนเอาไปเป็นการวัดการทำงานเนี่ยนะคะ
คือก็อยู่ในนิยามเผยแผ่ศาสนาถูกไหม?
แผ่หรือเป็นการการสร้างการสอนใช่ไหมครับ
หรือเป็นการช่วยสังคมสงเคราะห์ถูกไหมครับ
ทำกิจกรรมเยอะแยะเลยทำซื้อ
แล้วก็มีมูลนิธิซึ่งซื้อที่ดิน

ใช่ไหมครับท่านก็เป็นได้เลื่อนเป็นสมณศักดิ
เป็นเจ้าคุณเพราะว่าท่านทำทำกิจกรรมเพื่อสังคม
อาจารย์ถ้าเราดึงเข้ามาตามข่าวเนี่ยนะคะ
งบประมาณเวลาเราพูดถึงว่าวัดจะของงบเนี่ย

หรือว่าสำนักพุทธหรือผู้พิจารณาเขาดูเองค่ะ
ว่าวัดไหนควรจะได้งบไปพัฒนาไปทำอะไร
คือต้องมีต้นเรื่องไงฮะต้องเรื่องต้องส่งมาตามลำดับขั้น

เจ้าคณะจังเจ้าคณะตำบลอำเภอจังหวัด ภาคหน ค่ะ
มศก็จะพิจารณาก็ขึ้นกับสายใครสายมัน
เถรสมาคมก็มีทั้งธรรมยุทธมหานิกายอย่างละสิบ พระสังฆราชเป็น เป็นอีกองค์หนึ่ง เป็นองค์ที่ยี่สิบเอ็ด นี่ครับ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาจารย์เวลาเวลาขอเขียนของบประมาณเนี่ยนะคะ
มันอยู่ที่ความจำเป็นจริงเวลาเขาพิจารณา

เขาก็ความคุ้นเคย
ไทยระบบอุปถัมภ์ จริง ๆ ครับ ขึ้นอยู่กับว่าความสนิท เอาจริง
ชิดเชื้อกับเจ้าหน้าที่กรรมการมหาเทรสมาคม
กับผอสำนักพุทธอาจจะส่วนใหญ่แล้วเนี่ย
พระผู้ใหญ่ในในมศจะเห็นพอสำนักพุทธ
ว่าเหมือนกับเด็กวัดคอยรับใช้เจ้าอาวาส
เพราะเขามีความคุ้นชินอย่างนั้นนะครับแต่บังเอิญ
เพราะฉะนั้นเขาก็ตรวจสอบว่าเงินใช้ไปยังไงถูกไหมครับ
อาจารย์อย่างนี้ถ้าสมมุติมีการเขียนขอไปแบบนี้เนี่ย
วัดเล็กไกล จนจนคือกุฏิพระ
ยังแทบไม่มีโบสถ์ยังแทบไม่มีหลังคารั่วน่ะ
จะจะไปรู้จักใครอะคะ ก็ลำบากฮะก็ลำบาก
แล้วจริงแต่ละท่านแต่ละรูปที่อยู่แต่ละวัดไกลเนี่ย

ท่านไม่รู้จะเขียนยังไงเลยครับ แล้วทำไมท่านไม่รู้
เพราะว่าตามกฎตามพรบส่งก็ต้องไปอยู่
ถ้าเป็นวัดเล็กก็ต้องไปเจ้าคณะตำบลถูกไหมฮะ
ก็เขียนไปเจ้าคณะตำบล ตำบลก็ต้องส่งจากอำเภอ
ก็ส่งไงคะ เจ้าคณะอำเภอก็ต้องส่งไปจังหวัดภาค
แล้วกว่าจะถึง ถึง พอสำนักพุทธ งบ หมดแล้ว
สำนัก พุทธนี่ก็มีมีกระจายลงไปอยู่ในแต่ละจังหวัดเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นก็ต้องพิจารณาไปแต่ละจังหวัด

เวลาพิจารณาไม่ได้มีเกณฑ์อยู่แล้วเหรอคะ?
เกณฑ์ก็ก็ขึ้นอยู่ว่าใครตัดสิน ถูกไหมครับ

อันนี้คือเป็นที่รู้เห็นกันอย่างเปิดเผย
หรือว่าเป็นข่าวซุบซิบ

อาจารย์ชัวร์ได้ไงเขาอาจจะมีเกณฑ์อะไรอยู่ไหม
ผมที่เคยเจอมากับตัวเองนะครับ
ก็มีการซื้อตำแหน่งเจ้าคุณน่ะ
เห็นมากับตา พาดพิงน้อยนะคะอาจารย์
ผมเจอมากับตัวมากับตัวตั้งแต่สมัยเป็นพระอยู่อะ
เพราะงั้นผมก็เลยอ๋อนี่เป็นธรรมเนียมปฏิบัติ
ต้องมีการจิ้มกล้องก็ต้องให้เงินเขา
เพราะว่านี่เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่ธรรมเนียมปฏิบัติของพระผู้ใหญ่
เพราะฉะนั้นก็กลายเป็นเรื่องเงินกลายเป็นการซื้อขายตำแหน่งกัน
สมมุตินะคะถ้าสมมุติฐานที่ดิฉันสรุปถูกต้อง
มันก็เป็นที่มาว่าช่องทางที่ถ้าจะทุจริต

แล้วมันจะถูกเกราะของศรัทธา
ป้องกันไว้ไม่มีใครกล้าคิด

แต่ทีนี้เรียนขออนุญาตยังไม่เชื่ออาจารย์ก่อน
ยังไม่เชื่อก่อนขอมาที่ข่าวก่อน
เวลาที่เราพูดถึงงบโรงเรียนปริยติธรรม

คือแล้วยังไง
เพราะว่าก็เคยมีคนโต้แย้งในรายการเหมือนกันนะคะ
ว่าจริงแล้วมันขึ้นอยู่กับการนิยาม
ว่าคุณจะเอาที่ไหนเป็นที่สอนพระพุทธศาสนา

ตามที่พิจารณาว่าผิดถูกเลยหรือ
อาจจะขึ้นอยู่กับวิธีปฏิบัติของแต่ละวัดได้ไหม

ถือว่าเป็นวิธีการบริหารได้ไหมว่าเขาเอาไปกระจายให้วัดขนาดย่อมลงไป

กลับมาที่ข่าวนี้ต่อนะคะอาจารย์เขาเรียกกันว่าเงินทอนวัดตลอดเลย

ไม่ใช่งวดละล็อตสามนี่ไม่ใช่เงินทอน

อาจารย์งบเวลาที่วัดแต่ละวัดจะได้มันมีงบแบบไหนบ้างคะ?

อันที่สามก็คือโรงเรียนปริยติธรรม

พระธรรมทูตก็คือพระธรรมทูตส่งไปต่างประเทศถูกไหมฮะ

ก็คนที่ดูแลก็คือ ในขอสายมหานิกาย
ก็คือพระพรหมสิต

ก็ดูแลเรื่องศูนย์ตรวจสอบพระภิกษุด้วยนะครับ
ใครจะไปทำพาสปอร์ตก็ต้องผ่านท่าน

คราวนี้การพระภิกษุเนี่ยไม่มีสิทธิ์ในการไปขอทำหนังสือเดินทาง

ครั้งนี้ก็คุมโดยพระพรหมสิต
งั้นในสายพระธรรมทูตนี่พรหมสิตคุมหมดเลย
ตั้งแต่ก่อนที่จะเป็นเจ้าวาดวัดสะเกดนะฮะแต่สมัยเจ้าคุณส
อาจารย์งบโรงเรียนปริยติธรรมคือมันมีข้อโต้แย้งได้ไหมคะว่า
ก็แล้วแต่ว่าต้องเป็นโรงเรียนขึ้นมาเป็นอาคารหรือเปล่า
หรือว่าขึ้นอยู่กับวิธีการสอนในพื้นที่นั้นได้ไหมคะ?
คือมันมีข้อกำหนดไว้นะฮะว่าจะต้องมีโรงเรียนมีอาคาร
มีอาจารย์มีคนเรียนเท่าไหร่ แล้วก็มีสายสามัญเท่าไหร่เรียน
เรียนนักธรรมเท่าไหร่ นักธรรมก็มีตีโทเอก นะครับ ค่ะ ค่ะ
ทางด้านบาลีก็มีประโยคหนึ่งถึงเก้า คราวนี้ก็ต้องเขียนตัวเลขมา ค่ะ
ว่ามีอาจารย์สอนเท่านั้นคนมีลูกศิษย์เรียนเท่านี้คน
ไม่ใช่ทุกวัดที่จะมีโรงเรียนปริยติธรรม ไม่ใช่ทุกวัดจะมีได้นะครับ
ส่วนใหญ่เป็นวัดต้องต้องเป็นวัดใหญ่แหละ งบ ต้องเป็นวัดใหญ่นะครับ
งบสามตัวที่อาจารย์ไล่เรียงมานี่งบตัวไหนจำนวนเยอะสุดคะ
โรงเรียนปริยติธรรมเยอะสุด ก็คือรอบนี้ที่มีการ
ล้าน ต่อปี ครับ ต่อปี ต่อต่ออะไรคะ ต่อปี ต่อปี แล้วก็จ่าย
จะกระจายคราวนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าใครจะขอเท่าไหร่
ทีนี้ก็มีคำอธิบายอีกเช่นเดียวกันว่าเมื่อขอมาเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ
เรื่องเรื่องมีโรงเรียนหรือไม่มีแล้วแต่นะคะอีกประเด็นนึงก็คือว่า
เพื่อไปกระจายให้กับวัดที่ไม่ได้

ไม่เชื่อ เพราะก็ต้องเป็นทำโครงการมาจากใครครับ ก็เจ้าอาวาส เป็นคนชงเรื่องส่งขอเข้ามหากรรมการมหาเถรสมาคม
งั้นเอาใหม่อาจจะไม่ได้ไปกระจายที่วัดอื่นแต่ว่านำไปใช้ก็ทำนุบำรุงศาสนาเผยแผ่ศาสนาในรูปแบบอื่นๆนั่นแหละได้ไหมคะ
ก็ในรูปแบบอื่นๆก็เป็นไปได้ก็ขึ้นว่าใครจะเสนอเท่าไหร่ แล้วใครจะรู้ว่างบประมาณนี้มีเท่าไหร่ก็มีกรรมการมสแต่ก็ต้องถาม
งั้นคนที่ชงก็จะมีชงเรื่องก็จะมีวัดใหญ่ๆนะครับซึ่งมีโรงเรียนเคยมีมีสำนักเรียนหรืออะไรต่าง
ออกมาแล้วก็บอกว่าเนี่ยปีนี้ของงบเท่านี้นะ แล้วคราวนี้พอโอนเข้าไปเนี่ย ตรวจสอบลำบาก
เพราะไม่เคยมีการตรวจสอบนะครับว่าเข้าบัญชีเจ้าวาดหรือเข้าบัญชีวัด
นี่คือคำถามนะครับเพราะว่าเพราะว่าเงินเจ้าวาดกับเงินวัดบางทีปนเปกันไปหมด

หมายถึงว่าแล้วมันปนไม่ได้เหรออาจารย์คือท่านอาจจะไม่ได้รู้ได้เห็นแต่ก็แค่เป็นเจ้าอาวาส
เพราะฉะนั้นจำเป็นควรจะมีวิธีการทำบัญชีต่างๆให้ชัดเจนตรวจสอบได้และโปร่งใสนะครับ
เรื่องนี้เนี่ยการอบรมพระสังคาธิการเนี่ยมีมาตลอดนะครับ
แต่บางทียังไม่พระก็ยังไม่เข้าใจว่าความโปร่งใสคืออะไร นะครับ
เพราะว่าใจความสนิทสนมกันอาจารย์กับสิทธิ
ค่ะ นะครับเพราะงั้นอาจารย์กสิทธิ์ก็ต้องเคารพกัน
แล้วก็เห็นเด็กวัดก็มีความรู้สึกว่าเนี่ยเด็กวัด
เพราะงั้นมหาเทราสมาคมกรรมการมหาเทรสมาคม

ว่าพอสมมุติก็คือเด็กวัดคนหนึ่งที่ต้องมาช่วย
เพราะงั้นฉันต้องการอันนี้
ก็ต้องช่วยอวยให้เกิดประโยชน์
แบบคนก่อนนี่ก็คือทำตามที่พระเด็จพระคุณอยากจะได้

อาจารย์ดันัยค่ะอาจารย์มองว่ารอบนี้
สิ่งที่น่าจะเกิดแน่หลังจากข่าวระลอกใหญ่นี้

ถ้าดูจากรูปแบบของการจับข้อกล่าวหา
การตรวจสอบหน่วยงานที่เข้ามาร่วมเกี่ยวข้องนะคะ
ที่แน่ๆคือโครงสร้างมหาเถรสมาคมต้องเปลี่ยนถูกไหม
กรรมการหลายท่านที่เป็นมหาเทต้องโลเทสกัน
นะครับแล้วก็ผมว่าส่วนหนึ่งเนี่ย
ในแง่หนึ่งผมคิดว่าพระผู้ใหญ่หลายรูป
ที่อาจจะมีพฤติกรรมใกล้เคียง
หรือว่าจะโดยเป็นเหยื่อหรือสมรู้ร่วมคิดหรืออะไรก็แล้ว
แต่ผมคิดว่าท่านก็คงจะต้องเริ่มรู้สึกร้อนหนาวเหมือนกัน
เพราะว่าอย่างกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ย
ก็เป็นระดับชั้นพรมตั้งหลายรูปก็โดนจับกลุ่ม
แล้วก็ที่น่าสนใจก็คือ สารไม่ประกันตัวด้วยถูกไหมครับ
อันนี้ก็คือสำหรับพระเนี่ยการที่ต้องศึกหรือลาศิกขาด้วยวิธีนี้
จริงๆมันมีเคสทำนองนี้เยอะนะถ้าเราเป็นพระเล็ก
อย่างเช่นคุณจอมขวัญอาจจะเคยเห็นว่าบางทีพระเมาเหล้าสมมุตินะฮะ
พาไปนอนที่นั่นที่นี่ประพฤติตัวไม่เหมาะสม
บางทีก็ถูกเจ้าพนักงานให้ศึกไปเลยก็มีทั้ง
ทั้งนี้จริงตามพระธรรมวินัยเนี่ยท่านยังไม่ได้ขาดจากความเป็นพระ
ประเด็นนี้ผมคิดว่าต่อไปเนี่ยรอยต่อหรือว่ารอยเชื่อม
ระหว่างกฎหมายทางโลกกับพระธรรมวินัยเนี่ยมันจะเป็นประเด็นที่ผมว่าเราต้องมาคุยกันละ
ว่าต่อไปเราจะจัดการเคสแบบนี้ยังไง
ในกรณีที่พระไม่ผิดแล้วไปจับท่านเข้าคุกใช่ไหมฮะ
แล้วท่านต้องเปลื้องจีวรหรือต้องศึกโดยไม่ได้จำใจ
แล้วภายหลังเนี่ยเกิดท่านถูกขึ้นมาเนี่ย
ชดเชยพรรษาหรือว่าอะไรมันจะเป็นเรื่องลำบาก
เพราะในกรณีอดีตก็เคยมีอยู่บ้าง
กรณีพระพิมลธรรมที่ท่านจริงท่านบริสุทธิ์
หรือว่าเจ้าคุณที่วัดเทพศิรินซึ่งเคยมีคดีเครื่องราช
แล้วสารเพิ่งประกาศที่หลังว่าจริงท่านบริสุทธิ์
แต่ว่าไปให้ท่านศึกแล้วอะไรอย่างนี้เป็นต้น
ผมว่าประเด็นตรงนี้ต่อไปมันจะเป็นโจทย์ของสังคมเหมือนกันว่า

มันจะหาเส้นแบ่งกันตรงไหนดีที่จะทำให้เกิดความเป็นธรรม
สำหรับผมผมมองประเด็นนี้ว่าเป็นประเด็นซีเรียสในอนาคตนะครับ
แต่คงไม่ได้แก้ในอนาคตอันใกล้ไหมอาจารย์

เพราะมันก็ไปสัมพันธ์กับพรบสงฆ์ด้วยอะไรด้วย

กลไกในกฎหมายนี้จะเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันใช่ไหมคะ?
คือที่ฉันไม่ได้รู้ดีหรอกแต่ว่าเคยเห็นอยู่บ้างในบางมาตราที่มันเชื่อมกันอยู่ว่า
ถ้าจะแก้ปัญหานี้มันจะต้องไปแก้อันนั้นด้วย
มันจะต้องแบ่งแบบนั้นมันจะต้องแยกแบบนี้อย่างนี้ใช่ไหม
คงกระทบไปหลายส่วนนะครับอันนี้
แต่ว่าโครงสร้างของมหาเทศสมาคมคือมหาเทศสมาคมจะยังคงมีอยู่
แต่ว่ารูปแบบคุณสมบัติการตรวจสอบ
ผมจริงผมเองก็เป็นหนึ่งในคนที่ทำวิจัยเรื่องการบริหารคณะสงฆ์มาตลอด
แล้วก็เป็นคนที่เห็นข้อบกพร่องของโครงสร้างมหาเทรสมาคมว่า
การรวมศูนย์อำนาจแบบนี้มันถ้ามันดีมันก็ดีนะครับ
แต่ว่า แต่ส่วนใหญ่มันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าเราดูไม่ต้องดูเรื่องเงินทอนหรือเรื่องอะไร
เรื่องการบริหารจัดการพระภิกษุที่ประพฤติผิดพระธรรมวินัยเนี่ย
ถ้าเราไล่มาตั้งแต่พระยันตะหลวงปู่เนรคำธรรมกายอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
เราจะสังเกตว่า ไม่แทบจะไม่มีคดีไหนเลยที่อธิกรณ์ไหนเลยที่มหาเถรสมาคมจัดการได้
อาจารย์งั้นเราแปะกันไว้ก่อนนะ เพราะนี่เรื่องใหญ่เลย
ฉะนั้นโดยโครงสร้างผมคิดว่ามหาเทศสังคมมีปัญหาในตัวมันเอง
เพราะว่ามันเป็นโมเดลที่ท่านอาจารย์มโนพูดว่าตั้งแต่ลศหนึ่งสองหนึ่ง
ซึ่งบ้านเมืองมันเคยเป็นอีกรูปแบบหนึ่งแต่ตอนนี้มันเปลี่ยนแปลงไปมากแล้วนะครับ
แปะไว้ก่อนนะอาจารย์โอ้โหนี่ร้อนร้อนกว่าตอนนี้อีกนะคะ
อาจารย์มโนหนึ่งนาทีสุดท้ายค่ะล็อตสี่อาจารย์ยังไงคะเท่าที่อาจารย์ทราบ

คือจะเยอะฮะ แล้วก็จะทั่วถึงอาจจะมี ตำแหน่งที่สูงกว่าพระพรหม ด้วยฮะ
แต่ผมยังพูดไม่ได้ อาจารย์ เดี๋ยว
อาจารย์ไปอยู่ในคณะกรรมการอะไร
เพราะผมแว่วข่าวมา ปลายกระซิบ

ก็อีกประมาณสักเดือนหน้า

แต่ที่แน่ข่าวที่ออกมาคือว่ามีหลายวัดที่ถูกตรวจสอบนะคะในพื้นที่หลายจังหวัด
แล้วก็ส่วนว่าจะไปถึงพระระดับชั้นผู้ใหญ่หรือไม่
แต่ทิศทางเหมือนจะมีการส่งสัญญาณไปแบบนั้นในข่าวนะคะ

ของข่าวในเรื่องของวันนี้ติดตามต่อได้ที่คุณเขมสอนและคุณภาคภูมิ
ต้องขอบคุณคุณภาคภูมิด้วยนะคะแทนรายการอยู่สองวันค่ะ
วันนี้ขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านนะคะขอบคุณค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ